ของการช่วยเหลือสัตว์กันหน่อยครับ

ช่วยเหลือน้องอีเห็นแล้วกัน
เป็นอีเห็นท้องแก่มันไปพลัดตกบ่อน้ำถังน้ำอยู่หลังโรงเรียน
ที่นครนายกพอช่วยขึ้นมา

น้องบางคนอาจจะไม่รู้จักว่าอีเห็นมันคืออะไร

เจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลาง
เต็กตึงจุดปากพลีพร้อมกับอุปกรณ์จับสัตว์ครบมือครับ
เดินทางไปที่โรงเรียนวัดโพปากพลีอำเภอปากพลี
หลังได้รับแจ้งว่ามีคนไปพบสัตว์คล้ายกับลูกเสือตกอยู่ในถังน้ำ
ซึ่งเป็นถังที่ไม่ได้ใช้งานนะ

อยู่ที่บริเวณหลังโรงเรียน

มีน้ำขังอยู่ข้างในไม่มากเท่าไหร่ประมาณสักครึ่งถังข้างล่างได้นะครับ
ไปพบสัตว์ตัวหนึ่งตกอยู่ก็ปรากฏว่าเป็นเจ้าอีเห็นตัวนี้แหละ

ก็เลยนำบ่วงคล้องนำตัวมันออกมาแล้วก็ไปใส่ในกรง
แล้วที่สำคัญไปเจอมันเป็นตัวเมียมันท้องแก่มาก
มีหางเล็กของลูกเนี่ยโผล่ออกมาจากช่องคลอดแล้ว
แล้วมันก็ตกใจมากคือมันกลัวคนจะมาเอาลูกมันไป
ก็เลยรีบนำกลับไปยังศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าไม่นานครับ
เจ้าอีเห็นตัวนี้ออกลูกมาสามตัว
แต่ตายไปหนึ่งโถออกมาสามตายไปหนึ่ง

นะฮะ ก็ว่าย้ำทำไม

นะ วัดโพ เออ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะดูแลจนกว่าทั้งแม่ทั้งลูกมันจะแข็งแรง
แล้วก็ปล่อยคืนสู่ป่าต่อไปเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ก็ออกมาได้แล้วก็ปลอดภัยไปสองตัวนะครับ